ชาวนาสมัยใหม่อยากจะทำนาให้ได้ผลผลิตที่ดีต้องมีเทคนิค
เดี๋ยวเราจะพาไปที่จังหวัดสกลนคร
ไปดูเทคนิคการปลูกข้าวเหนียวยังไงให้ได้เงินล้าน
แถมยังมีแบรนด์พันธุ์ข้าวเหนียวเป็นของตัวเอง

ติดตามกันเลยในช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
เขาว่าสกลนครดังเรื่องผ้าคาม

เคล็ดลับการปลูกพันธุ์ข้าวเหนียว

ปัจจุบันปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวขายจำหน่ายเอง
บนพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่

ในชื่อไหมแก้วมิ่งขวัญ
ได้ฉายาข้าวเหนียวเงินล้าน
ได้ผลผลิตกว่า หนึ่ง ตันต่อไร่
และมีผลผลิตขายตลอดทั้งปี
ปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวและมีแบรนด์เป็นของตัวเอง

เราอยู่ในแถบอีสานตอนบนที่กินข้าวเหนียวเป็นหลัก
และต้องมีตัวช่วยการบำรุงที่ดีอย่างปุ๋ยตรากระต่าย
ผลที่ได้ต้นข้าวแข็งแรงไม่ล้มง่าย
แล้วพันธุ์ข้าวของเรามีจุดเด่นอย่างไรครับ

ที่เหมาะกับการปลูกในพื้นที่ภาคอีสาน
ต้านทานต่อโรคและแมลง มีเปอร์เซ็นต์การงอกสูง
ที่เน้นมากคือเรื่องพันธุ์ข้าวปน
หากมีต้นข้าวที่งอกนอกเหนือจากแถวที่ปักดำ

เพราะเราขายเมล็ดพันธุ์ต้องรักษามาตรฐานให้ดี
แล้วมีเคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างไรบ้างครับ
การใช้ปุ๋ยให้ถูกช่วงกับอายุข้าวก็สำคัญครับ
เมื่อต้นกล้าอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
จะใส่ปุ๋ยรอบแรกด้วยปุ๋ยตรากระต่าย
สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ร่วมกับปุ๋ยตรากระต่าย
สูตร สิบหก สิบหก แปด ในสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง
โดยจะหวานในอัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่
จะช่วยบำรุงให้ข้าวแตกกอได้ดีมากๆ

เกษตรกรรุ่นใหม่ใช้ปุ๋ยมีคุณภาพ

ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่าย
ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร

เดะเดะเดะเดะเดะเดะ

เด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะ
ความสุขให้กับเกษตรกรก็ว่ากันไป